เมื่อวานนี้นะคะจากการแถลงของสบคค่ะ
ระบุเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มเติมในประเทศไทยค่ะ
น้อยมากพบสามคนเท่านั้นเองในขณะเดียวกันนะคะ
ก็มีข่าวออกมาค่ะว่าที่จังหวัดยาลาเนี่ยนะคะ
พบผู้ป่วยมากถึงสี่สิบรายตอนแรกมันยังคงเป็นข่าวอยู่นะ
แต่พอแถลงออกมาจากสบคเมื่อวานนี้เอายืนยันเป็นเรื่องจริงนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวเราขยายรายละเอียดให้ฟังว่า
ทำไมถึงเจอตั้งสี่สิบรายเนี่ยนะคะดูตัวเลขโดยรวมก่อนละกัน
เมื่อวานนี้ค่ะเจอพบพบผู้ป่วยโควิดสิบเก้าเพิ่มเติมในประเทศไทยสามรายนะคะ
ในจำนวนนี้มาจากการสัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วยเดิมสองราย
และมีผู้ป่วยที่อยู่ในสถานกักกันนราธิวาสที่เขาไปกักกันตัว สิบสี่ วัน
แล้วก็ตรวจเจอโควิด สิบเก้า หนึ่งราย เมื่อวานนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ขณะนี้นะคะทำให้ยังคงมีผู้รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
มันน้อยลงเรื่อยน้อยลงเรื่อย
เมื่อวานนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกรายนะคะตัวเลขโดยรวมในประเทศไทยค่ะ
ผู้ป่วยสะสมทั้งสิ้น สองพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ราย หายแล้ว
ตัวเลขใกล้กันมากค่ะ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า ราย
ตัวเลขนี้ต้องขอขอบคุณทีมแพทย์ทีมพยาบาลที่ดูแลจนมีผู้ป่วยรักษาหายแล้วกลับบ้านได้แล้วจำนวนมากถึงขนาดนี้นะคะ
ส่วนผู้ป่วยสะสมยอดยังอยู่ที่ห้าสิบสี่ศพเท่าเดิมค่ะ นอกจากนี้นะคะในการแถลงเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขแล้วค่ะ
สบคทุกครั้งเลยนะคะจะพูดถึงเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทั่วโลกด้วยเพื่อที่จะเอามาเป็นบทเรียนในการปรับในการเปลี่ยนการป้องกันการแพร่ระบาดในประเทศไทย
เมื่อวานนี้นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคระบุว่า องค์การอนามัยโลกได้ออกมาเตือนทั่วโลกนะคะ
ให้เตรียมรับมือสถานการณ์การแพร่ระบาดที่จะพุ่งสูงอีกครั้งทำไมต้องเตรียมรับมือเพราะว่าตอนนี้ถ้าติดตามข่าวนะ
จะเห็นว่าหลายประเทศเริ่มคลายล็อกกันแล้วก็เลยจะต้องออกเตือนทุกประเทศเลย
ต้องคลายล็อกนี้อย่างช้าและเพราะยังคงต้องป้องกันบุคคลที่มีความเสี่ยงในสถานที่ต่าง
รวมถึงจะต้องดูแลรักษาในระยะยาวด้วยโดยเฉพาะจุดที่มีคนหนาแน่นอย่างเช่นเรือนจำ
อย่างเช่นที่พักแรงงานต่างชาติเนี่ยนะคะโดยเฉพาะที่สิงคโปร์เห็นตัวอย่างไหม
แรงงานต่างชาติเนี่ยไปอยู่รวมตัวกันอุ้ยการระบาดรอบสองนี่เยอะเลยนะคะ และยังต้องให้ชุมชนปฏิบัติมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมต่อไป
นี่คือสิ่งที่โฆษกสบคนะคะนำมาเล่าให้เราฟังเมื่อวานนี้นะคะเป็นบทเรียนนะคะ
เฉพาะในพื้นที่จังหวัดยาลา สี่สิบ ราย
ข่าวนี้ออกมาช่วงประมาณช่วงเย็นเย็นวันศุกร์เนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นมันจริงหรือเปล่าหลายคนสงสัย
โศกสบคแถลงแบบนี้นะคะ
พบผู้ติดเชื้อเพิ่ม สี่สิบ รายจริงในพื้นที่จังหวัดยะลา
แต่ระบุแบบนี้นะคะการที่เราไปเจอกลุ่มคนที่ติดเชื้อกลุ่มใหม่เนี่ย
เป็นเพราะมีการปฏิบัติการเชิงรุกในพื้นที่ แปด อำเภอของจังหวัดยะลา
ก็คือใครก่อนหน้านี้ที่เป็นครอบครัวของผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า
จับมาตรวจหมดเลยค่ะสามร้อยสิบเอ็ดคนมีผลเป็นลบสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดคน
และยืนยันติดเชื้อสี่สิบคนด้วยกัน
ศกสบคบอกว่าถ้าตรวจเจอเร็วรักษาเร็วเราก็จัดการโรคนี้ได้อย่างรวดเร็ว
ถือเป็นจำนวนที่มากผิดปกติแหละมากถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ทั้งที่อย่างเก่งที่ลงไปตรวจจะติดเชื้อไม่เกิน
จากเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะสั่งให้ผู้ที่เกี่ยวข้องตรวจซ้ำอีกครั้ง
เพื่อความถูกต้องซึ่งจะไม่มีการปกปิดข้อมูลอย่างแน่นอนค่ะ
นอกจากนี้นะคะได้พูดถึงกรณีที่มีหญิงท้องแก่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
จากอำเภอบรรนังสตาแล้วก็มาคลอดลูกที่จังหวัดยะลา
แต่ไม่ให้ข้อมูลประวัติต่อเจ้าหน้าที่
ผลปรากฏว่าแพทย์และเจ้าหน้าที่ผู้ช่วย คนไข้ทำคลอดในโรงพยาบาลยะลา
ต้องทำการตรวจเชื้อและกักตัวถึงสิบสี่วัน
แล้วก็เป็นผลให้เจ้าหน้าที่ผู้ช่วยเหลือคนไข้ติดเชื้อไปด้วย
เรื่องนี้นายแพทย์สงกรานไหมชุมนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดยะลานะคะ
ก็ชี้แจงให้ฟังนะคะขณะ
ที่เด็กแรกเกิดอายุสิบสี่วันตรวจเชื้อโควิดเช่นกัน
แต่ถือว่าเคราะห์ดีมากค่ะไม่พบเชื้อ
แต่เจ้าหน้าที่เองก็ต้องติดตามอาการของเด็กทุกวัน
กระทั่งแน่ใจว่าไม่พบเชื้อแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
นอกจากนี้ค่ะนายแพทย์สาธารณสุขยะลาบอกว่า
เดี๋ยวจะส่งเจ้าหน้าที่ติดตามครอบครัวนี้อย่างต่อเนื่อง
ตอนนี้เองเด็กอายุสิบสี่วันเท่านั้นเองนะคะ
ต้องไปอยู่กับคุณตาคุณยาย
ส่วนแม่ยังคงต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบรรนังสตาค่ะ
ยังย้ำกันต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องของประวัติของผู้ป่วยนะคะ
ใครที่สงสัยตัวเองหรือว่าเคยไปพบกับผู้ป่วยต่าง

เวลาไปหาหมอบอกคุณหมอหน่อยนิดนึงก็ดีนะคะ
อย่าปิดข้อมูล นะคะ อย่าปิด ข้อมูลค่ะ